นี้กำลังตรวจสอบคดีตำรวจด้วยกัน

คุณผู้ชมก็มีรายงานบอกตอนนี้กำลังเตรียมตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดบ้านกำนันนกเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนข้อหามาตรา๑๑๒
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะคะ
ว่ามีตำรวจที่เข้าข่ายข้อหานี้กี่นายค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่เข้ามาอยู่ในความดูแลของกองปราบปราม
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเพิ่มเติมกับ

ถึงเรื่องการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุย้อนหลัง
ซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยก็ต้องเก็บหลายส่วนทั้ง
แวดล้อมพยานวัตถุตรงจุดนี้จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
ย้อนหลังไปมากกว่าสามวันเขาบอกอย่างนี้นะคะ
จะย้อนหลังไปมากกว่าสามวันเพราะว่ามีสาระสำคัญก็คือ
เพื่อจะดูพฤติกรรมของคนที่อยู่ในสถานที่ก่อนเกิดเหตุว่า
มีการเตรียมการอะไรหรือเปล่าที่จะก่อเหตุหรือเปล่านะคะ
รวมถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ขณะเกิดเหตุว่ามีการร่วมพูดคุยกัน
หรือว่ามีการพบปะกันในเชิงนัดแนะหรือเปล่า
ย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุสามวันเลยนะคะ
ส่วนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อหา
ที่หลายคนสนใจเนี่ยนะคะตำรวจสิบสามนายที่เข้าไปอยู่ในคืนเกิดเหตุ
พนักงานสอบสวนบอกตำรวจบางคนก็ยังให้การขัดแย้งกันอยู่
บางคนยังคงให้การไม่ครบถ้วนทุกประเด็น
ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีใครบ้างที่จะถูกแจ้งข้อหานี้นะคะ
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินของตำรวจค่ะ
มีอย่างน้อยสองนายนะคะสังกัดสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองว่ามีส่วนพัวพันหรือเชื่อมโยงกับการรับผลประโยชน์จากกำนันนกหรือเปล่า
อย่างน้อยสองนายจะต้องถูกตรวจสอบเส้นทางการเงิน
แล้วก็มีกรณีที่ตำรวจไปยื่นคำร้องถึงศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค เจ็ด
จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อขอโอนย้ายการฝากขังหกผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจมาคุมขัง
ในอำนาจของสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่กรุงเทพมหานคร
เรื่องนี้นะคะนายนัทธีทองปลาดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกว่า
รอคำสั่งศาลและเอกสารราชการ ซึ่งตามกระบวนการของทางเรือนจำเนี่ยพอศาลมีหนังสือหรือคำสั่งลงมา
เรือนจำก็จะเตรียมความพร้อมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อครบก็จะจำแนกผู้ต้องขังไปยังแดนต่างๆ
ซึ่งก็ยืนยันว่าเรือนจำนั้นมีมาตรการและระเบียบการแยกคุมขังผู้ต้องขังไม่ต้องกังวลว่าผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจ จะถูกขังรวมกับกำนันนกซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีเดียวกันนะคะครับ
เนี่ยค่ะวันนี้ก็มีคำยืนยันในเรื่องนี้นะคะเรื่องของการเตรียมย้ายหกตำรวจนะคะมากักขังที่เรือนจำกรุงเทพนะคะ
ข้อสงสัยที่บอกว่าจะถูกขังแดนเดียวกันหรือเปล่าเขาก็บอกว่าหลักการพิจารณาของคณะกรรมการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการประชุม
ดูถึงประวัติส่วนตัวของผู้ต้องขังฐานความผิดและพฤติการต่างๆที่ผ่านมาก็ต้องป้องกันไม่ให้โจทก์กับจำเลยเนี่ยอยู่ในแดนขังเดียวกันนะคะก็จำเป็นที่จะต้องแยกกัน
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ให้ปากคำในฐานะพยานนะครับออกหมายเรียกทั้งหมดห้าสิบแปดครับ
บริษัทเป็นตัวเลขที่ออกหมายเรียกไป
เป็นบริษัทที่เคยยื่นซื้อซองราคาในโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
ก็คือเป็นถนนสองโครงการซึ่งสองโครงการที่ว่านี้
บริษัทกำนันนกนั้นได้ไปนะครับก็เลยต้องสงสัยว่าเอ๊ะ
มีส่วนผัวพันไหมเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทกำนันนกหรือเปล่า
หรือไม่ต้องเอื้อก็ได้แต่บริษัทเหล่านี้ถูกข่มขู่ไหม

ล่าสุดนี่นะครับคุณผู้ชมครับ สิบแปด บริษัทที่มาวันนี้แบ่งเป็น เก้า บริษัท
ที่เคยยื่นซื้อซองประมูลในโครงการที่หนึ่ง

โครงการที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือในปีงบประมาณ หกสิบ
เป็นการสร้างทางหลวงหมายเลขสามเจ็ด
ส่วนอีกเก้าบริษัทนั้นเป็นโครงการที่สอง
โครงการนี้ในปีงบประมาณหกสี่นะฮะก็ต่อเนื่องจากถนนเส้นแรก
ซึ่งสองโครงการนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากำนันนกได้ไป

สำนวนการสอบปากคำของตัวแทนบริษัทนั้น
ก็อาศัยอำนาจตามกฎหมายนะครับ
มีตัวแทนบริษัทมาให้ข้อมูล สามสิบเก้า บริษัท
มีอีกสิบเก้าบริษัทที่เหลือครับขอเลื่อน
แต่ถ้าไม่มามีความผิดนะฮะโทษตามกฎหมายนั้นคือจำคุกหนึ่งปี
นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ครบนะฮะ แต่ทยอยเรียกมาแล้วสามวันห้าสิบแปดบริษัทนะครับ ใช่ อ่า